ตอนนี้ใครที่ทานข้าวอยู่ที่โรงอาหารที่ร้านอาหารที่ตลาด
เงยหน้าขึ้นมาดูหน้าจอหน่อยสิคะคุณผู้ชม
อยากให้ช่วยกันมองอยากให้ช่วยกันเพ่ง
ว่าไอ้ลูกไฟสีแดงนี้มันคือลูกไฟอะไร

เพ่งมองพร้อมกันหน่อยค่ะคืออะไรกันแน่คะ

คมร้อยมันยังมาลงจี้
โอ้โหแล้วมันลูกใหญ่เห็นชัดเลยนะฮะ

ไปตกอยู่ที่พระธาตุท้ายวัดร้างคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าภาพนี้ถ่ายจากกล้องมือถือนะ
ซึ่งนายอนุสิตกลางหมู่ซึ่งเป็นชาวบ้านบง
ที่ตำบลศพบงอำเภอภูซางที่จังหวัดพยาว
รีบคว้ามือถือมาเลยแล้วก็อัดคลิปวิดีโอไว้
ตอนนั้นนายอนุสิตกำลังกินหมูกระทะกันอร่อยเลย

แต่พอเงยหน้าขึ้นไปฟ้ามืดแล้วมันมีลูกไฟแดงวาบมา

และลูกไฟนะปรากฏทางทิศตะวันออกด้วย

ทีนี้เพื่อนที่นั่งกินหมูกระทะเขาก็ตั้งข้อสังเกต
คือบางคนก็เชื่อว่าเป็นลูกไฟที่แบบศักดิ์สิทธิ์
แต่บางคนก็บอกเอ๊ะมันเป็นโคมลอยมันเป็นพลุหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นไฟจากเฮลิคอปเตอร์จากเครื่องร่อนหรือเปล่า
แต่ว่าไฟมันดวงใหญ่มากนะ
เขายืนยันว่ามันไม่น่าจะใช่พวกผู้พวกโคมลอยอะไรหรอก
เขาบอกว่าช่วงนี้หน้าฝนไม่มีใครน่าจะปล่อยโคม
ใช่คือมันค่อยลอยลงมาต่ำมาเรื่อย

ปกติพวกพลุโคมลอยมันจะลอยขึ้นฟ้า
แล้วลูกไฟมันลอยอยู่บนท้องฟ้าประมาณสักนาทีกว่า
แล้วมันก็ค่อยลดระดับลงลดลงลดลง
แล้วไปตกอยู่ทางวัดโปงหลวงเก่า ครับ
ปงหลวงเก่าเป็นวัดร้าง
ห่างจากหมู่บ้านตรงนี้ค่ะสัก สองร้อยสามร้อย เมตร

คือเมื่อใกล้จะถึงพื้นแล้วลูกไฟมันแตกตัวออกเป็น สองถึงสาม ลูก
ใช่แล้วก็หายกลับไปกับความมืดในวัดร้างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านศพบง

เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะทุกคนลงความเห็นว่านี่คือโคมลอยเป็นพลุด้วย
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเอ๊ะดวงไฟมันสีแดงก่ำเหลือเกิน
มันไม่ใช่ขาวเหลืองเหมือนสีของโคมลอยเนี่ย
ตอนที่ให้เปิดให้ดูนี่ นั่งกินหมูกระทะกันอยู่เลยนะคะ
คือจำลองเหตุการณ์เหมือนกันว่าวันก่อนรุมกินหมูกระทะกันแบบนี้
ใช่แล้วยิ่งช่วงนี้คุณสืบสกุลมันเป็นช่วงหน้าฝนไง
ก็เลยไม่มีหมู่บ้านไหนเขาจะจัดงาน
เทศกาลอะไรจะมาปล่อยโคมลอยมันก็คงจะไม่ใช่
แล้วที่สำคัญที่เขาตั้งข้อสังเกตคือลูกไฟ
มันลอยไปบริเวณเจดีในวัดร้าง
สมัยก่อนนะคะผู้เท่าผู้แก่เขาก็เล่ากันปากต่อปาก
เขาเล่าว่าถ้าเกิดใครได้เห็นลูกไฟแบบนี้จะมีโชคมีลาบ
ก็เลยถือว่าที่ได้เห็นถือว่าเป็นบุญวาสนา
เชื่อด้วยนะบอกว่าคือใครที่ได้เห็นคิดอะไรก็จะสมปรารถนา

คือตอนนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะคะว่าลูกไฟที่เห็นนี้คืออะไรนะคะ